ไปที่ชนบุรีคุณผู้ชมครับเป็นลูกครึ่งไทยอิราณ
แทงคอเพื่อนสาหัสเลยนะเหตุเกิดเพราะไก่ทอดครับ
ถ้าดูจากคลิปนี้คุณผู้ชมผู้ชายสองคนก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมานะครับ
แล้วก็คนซ้อนท้ายถืออะไรสักอย่างหนึ่งลงจากรถ
แล้วก็ทำท่าก้มเงยอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็เดินกลับมาล็อกคอในมิมคาเคบาสนะครับ

คือเขาใช้เหล็กแหลมแทงคอเพื่อนครับ
แล้วก็แทงลำตัวแบบไม่ยั้งเลยจนนายนิมเนี่ยล้มลงกับพื้นนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็อาศัยจังหวะนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไป
เหตุเกิดช่วงเที่ยงคืนสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
มันเกิดอะไรขึ้นที่ว่าไก่ทอด
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองพัทยาแกะรอยจนทราบผู้ก่อเหตุคือ
นายลียามาดิอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นลูกครึ่งไทยอิหร่านครับ
พยายามกดดันผู้ต้องหาให้เข้ามอบตัว
แล้วก็เอาเหล็กแหลมยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตร

เจ้าตัวสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ไปซื้อไก่ทอดนะครับ
กับผู้ได้รับบาดเจ็บนั่นแหละซึ่งเป็นเพื่อนที่รู้จักกัน
แต่ระหว่างที่ซื้อถูกเพื่อนนะครับพูดจาดูถูกประมาณว่า
คิดซะว่าซื้อไก่ให้หมากินพูดแบบนี้
โอ้โหตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเก็บความแค้นไว้ในใจก่อน
จากนั้นก็นั่งรถซ้อนท้ายเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็ยังแบบ
เขาบอกว่าปากเสียไม่หยุดอะนะครับ
เขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้วขอลงกลางทาง
แล้วก็น้อยใจที่เพื่อนพูดแบบนี้กับเขา

ปมเหตุอะไรแหละนอกจากปัญหาเรื่องขัดแย้งส่วนตัวตำรวจแจ้งข้อหาก่อนเลยพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วดำเนินคดีต่อไปครับ ค่ะ